อะส่วนข่าวนี้อีกเช่นกันจะไปนอนเต็นท์แล้วไม่ได้นอนเหมือนกัน
คุณนัทพงศ์ค่ะเป็นคลิปที่มีการโพสต์ในโลกออนไลน์แล้วแชร์กันเยอะทีเดียวนะคะ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาไปแชร์ประสบการณ์การไปพักเต็นท์แต่แต่ไม่ได้นอนค่ะ
เพราะว่าเต็นต์มันมีสภาพแบบนี้ค่ะราขึ้นทั้งหลังเลย เนี่ยโอ้โห ดูสภาพนะคะ อ๋อ ครับ
แล้วไปแล้วมันพีคยิ่งกว่านั้นคือเขาไปแจ้งพนักงานคำตอบของพนักงานเนี่ยบอกว่านอนได้ก็นอน
นอนไม่ได้ก็เอาเงินคืนไปพอมันไปถึงจุดนั้นแล้วอะมันจะต้องนอนแล้วอะค่ะ ครับ
คำตอบแบบนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องนะคะมีการโพสต์แบบนี้เลย
คุณอำภาพรเรืองธนันรักค่ะเล่าให้ข่าวเย็นไทยรัฐฟัง
ปีใหม่ก็จัดทริปไปกับญาติญาติห้าคนก็ดูในโลกโซเชียลเนี่ยค่ะ
ที่พักสวยนะคะที่น่านโฆษณาในเฟซบุ๊กก็จองไปสองหลัง
แต่เขารู้สึกแย่เพราะมันไม่เหมือนกับที่รีวิวอะค่ะ
เต็นต์มันเล็กกว่าแต่ที่มากกว่านั้นก็คือสภาพที่เขาเห็นเนี่ยค่ะ
รอยดำเต็มเลยค่ะราทั้งนั้นเลยนะคะเขาจองไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
ก็บอกว่าราคาค่อนข้างสูงพอสมควรเขาก็เลยไปส่วนกลางไปถามว่า
เต็นต์เป็นแบบนี้เปลี่ยนให้ได้ไหมนอนไม่ได้
พนักงานบอกว่ามีเต็นต์แต่ว่าพอเขาไปดูเต็นท์ที่จะให้ย้ายเนี่ย
ก็นอนไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันอยู่หน้าห้องน้ำรวม
มีทั้งกลิ่นมีทั้งน้ำไหลออกมามันก็นอน มันก็นอนไม่ได้นะ ห้องน้ำรวม
เสร็จแล้ว พนักงานบอกว่า นอนได้ก็นอนนอนไม่ได้ก็เอาเงินคืนไป
เป็นวักทองเลยคำพูดนี้ ทางลูกค้าท่านนี้เนี่ยนะคะ
คุณอำภาพรบอกโมโหมากเลยแสดงถึงความไม่รับผิดชอบ
ตัดสินใจเธอกลับเลยนะเธอไม่นอนน่านนะ
จากน่านถึงชนบุรีเนี่ยขับมาจากน่านสองทุ่มถึงชนบุรีหกโมงเช้า

ที่ลาที่หนักเลยก็คือมีหลังเดียวแต่ที่เหลือก็คือก็จะมีแบบบาง
ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าก็เข้าใจว่าตรงนั้นมันชื้น
เรามันต้องมีอยู่แล้ว ไม่คิดเลยว่าจะเจอ
พอเราเจอปุ๊บเนี่ยเราไปบอกพนักงานเขายังไงบ้างพี่
ตัวพี่สะพ้ายเดินขึ้นไปเคลียร์เพราะว่ามันจองในนามชื่อพี่สะพ้ายอะค่ะ
ขึ้นไปเคลียร์ว่าเออเนี่ยพี่เต็นต์มันมีปัญหาประมาณนี้แบบนี้นะ
เรานอนไม่ได้รบกวนเปลี่ยนเต็นต์ให้ใหม่หน่อยได้ไหม
แต่ก่อนที่จะบอกว่าแจ้งมีอีกหลังนึงเนี่ยมันมีมีสาวสอง ทักมาว่า ครับ
นอนได้ก็นอนนอนไม่ได้ก็เอาเงินคืนไป
คือที่มาโพสต์เนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือคำพูดของพนักงานคนนี้
เลย ใช่ใช่
เนี่ยค่ะวันนี้มีคำชี้แจงของตัวแทนที่พักนี้นะคะ
เขาบอกว่าไอ้เต็นต์อันที่มีปัญหาเนี่ยเต็นต์นี้นะคะ
เป็นเต็นต์ที่รอการทำลายมันทำความสะอาดไม่ได้แล้ว
แต่พนักงานเอามาจัดให้เพราะว่าเป็นพนักงานใหม่
ยังไม่รู้ระบบก็เลยจัดให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ
นี่เขาชี้แจงแบบนี้นะคะแล้วก็บอกว่าขอยอมรับข้อผิดพลาด
แล้วก็ขอโทษไปที่คุณอำภาพรแล้วด้วยวาจา
เดี๋ยวช่วงค่ำจะพาพนักงานที่ก่อเหตุไปขอโทษอีกครั้งหนึ่ง
แล้วตอนนี้ก็อบรมพนักงานภาคทันพนักงานที่ก่อเรื่องเอาไว้แล้ว
ยืนยันว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ
เกิดขึ้นจริงนะครับใช่ครับ
แต่ว่ามันเป็นเต็นท์ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ
ช่วงปีใหม่เนี่ยลูกค้าเยอะ
พนักงานประจำเนี่ยมันไม่พอ
เราจ้างแรงงานภายนอกมาช่วย
ทีนี้ พนักงานที่เราจ้างมาเนี่ย
แกไม่ทราบแกก็เลยเอาไปกางให้
ที่มีลูกค้ามาบอกเนี่ยเราก็จัดการเปลี่ยนเป็นอื่นให้ อ่า
อารมณ์เนี่ยเรื่องของอารมณ์ของพนักงานเนี่ย
ก็ผมก็เข้าใจนะครับ

จากคลิปไลฟ์สด
พนักงานทุกคนจะขอโทษ เนี่ยค่ะ

เดี๋ยวนี้หลายคนนอนเต็นต์กันใช่ไหมคะ
จริงแล้วก็ถูกของคุณอำภาพรที่ไม่นอนนะคะ
เพราะจริงแล้วในแง่ของความรู้สึกก็ส่วนหนึ่ง
ในแง่สุขภาพก็สำคัญเลยนะคะ
อาจารย์ออสออกมาเตือนเชื้อราพวกนี้จริง
คือเราอาจจะไม่รู้สึกอะไรนะแต่มันมีสปอร์
พวกนี้มันเป็นอันตรายกับร่างกายทั้งในระยะสั้นระยะยาว
มันจะทำให้อวัยวะภายในของเราล้มเหลวหรือว่าเสื่อมลงได้
ระบบประสาทไตระบบสืบพันธุ์มันกระทบได้เลยค่ะครับ
ลักษณะอย่างนี้ก็คือมีเชื้อราอยู่ในเต็นต์นะครับ
ซึ่งค่อนข้างจะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะครับหรือลูกค้าที่ไปพัก
ก็เปรียบเสมือนลูกค้าไปนอนอยู่ในโรงศพเลย

เชื้อราที่เห็นเนี่ยมันก็จะ มีสปอร์นะครับมีการส่งสารพิษออกมานะครับ
ลาทุกชนิดจะสามารถผลิต สาร พิษที่เป็นชีวโมเลกุลนี้ออกมาได้ทุกตัวเลย
อยู่ที่ว่าจะผลิตมากหรือน้อย
แล้วมันก็จะ เข้าไปในร่างกายนะครับผ่านการสูดดมเข้าไป
หรือสัมผัสโดยตรงหรือว่าโดนกับอาหารหรือน้ำอะไรต่างนะครับ
ก็ได้ความรู้ด้วยนะคะเรื่องนี้